เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับช่วงตีสองนะครับ
ตำรวจจราจรบกจรนะครับนี่ครับไปจับกลุ่มนะฮะจักรยานยนต์
แปดคันด้วยกันนะครับที่ไปขี่บนถนนวิภาวดีนะครับ
หนึ่งในนั้นมีนายอัครกิจวรโรจเจริญเดชหรือว่าเบนส์เรสซิ่ง
อดีตสามีของดาราสาวชื่อดังแพทย์นับประพานะครับ
พร้อมกับพวกแปดคนด้วยกันขี่จักรยานยนต์บนถนนวิภาวดีนะครับ
ก็ขี่มาจากทางถนนเทวริสพันลึกเข้าถนนวิภาวดีรังสิตมุ่งหน้ารังสี่
ขี่มาด้วยความเร็วนะฮะเจ้าหน้าที่ก็ไล่ติดตามไปนะครับ
เพราะว่ามีการเบี่ยงเข้ามาในช่องที่จักรยานยนต์ห้ามเข้าด้วยนะครับ
หลังจากที่เจ้าหน้าที่ตามไปกลุ่มผู้ต้องหาก็ยังขี่หนีไปอีกนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ไล่ตามไปนะครับแต่ก็ไม่ทันนะฮะ
สุดท้ายต้องไปบีบเส้นทางให้แคบลงแล้วก็ดักจับไว้ได้
ก็ให้สอนอทุ่งสองห้องดำเนินคดี
จักรยานยนต์ทั้งหมดเจ็ดคันนะครับรวมแปดคนนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็แจ้งข้อหาทั้งหมดคือร่วมกันฝ่าฝืนทำการชุมนุม
ทำกิจกรรมหรือมั่วสุมในสถานที่แออัด
หรือกระทำการดังกล่าวอันเป็นการยุโยงให้เกิด
ความไม่สงบหรือฝ่าฝืนพรกรฉุกเฉินนะฮะ
ส่วนอีกข้อหาหนึ่งก็คือเรื่องการขับรถ
โดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยความเดือดร้อนของผู้อื่น
ในแปดคนนะฮะที่ถูกจับนะครับ
เป็นเยาวชนอายุสิบสี่ปีนะฮะคุมตัวไว้แล้วนะครับ

ที่เหลือสอนอทุ่งสองห้องก็ดำเนินคดีอีกเจ็ดคน
ค่ะหลังจากให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่เนี่ยนะคะ
เบนท์เรสซิ่งก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน
บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
กำลังจะขี่รถจักรยานยนต์แยกย้ายกันกลับค่ะ

ก็ยอมรับว่าทำผิดจริงที่ไปขี่กันในช่องทางด่วน
แต่ก็บอกว่าไม่ได้ไปรวมกลุ่มเพื่อที่จะฝ่าฝืนพรกรฉุกเฉินอะไรเลย
ไม่ได้ไปขี่รถซิ่งหนีเจ้าหน้าที่ด้วยค่ะ ชุดจับกุมบอกว่าเรารวมกลุ่มกันซิ่งหนีด้วยครับ ตรงนี้นี่จริงเท็จยังไงครับ ไม่จริงครับไม่จริงครับก็คือว่ากำลังแยกย้ายกันเดินทางกลับบ้านครับเราก็ บริสุทธิ์ใจทุกอย่างก็จะขอดูสำเนารถหรือว่าใบอนุญาตขับขี่เนี่ยเราก็ให้ความร่วมมือ
มาตลอดครับเพราะว่าเราก็เจตนาดีก็ไปร่วมกินข้าวอะไรกันมาแล้วก็กำลังแยกย้ายกลับบ้านเบื้องต้นเนี่ยคือเราเราผิดจริงที่ไปวิ่งในช่องทางใต้ทางด่วน
ครับแต่ในส่วนของพลกรเนี่ยเราไม่ได้มีการรวมกลุ่ม

เพราะว่าเคยถูกตัดสินคดีความผิด

ขบวนการค้ายาเสพติดนะคะโทษจำคุกแปดปี
ห้ามออกนอกราชนาจักรนะคะ